แข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับตอนนี้แม้ว่าจะยังไม่มีข้อสรุปนะครับ
ว่าเตะตามโปรแกรม สิบสอง กันยายนแล้วจะจบฤดูกาลเลยไหม
เพราะเรื่องของปัญหาเรื่องของค่าลิขสิทธิ์นะครับ แต่ทีมข่าวไทยรัฐลองจำลองดูแล้วนะครับ
ถ้าเกิดว่าต้องเตะจบปีจริงๆนะครับโอ้โหเหนื่อยแน่นอนครับสโมสร
ครับก็ก่อนหน้านี้นะครับมีกระแสข่าวว่ามีบางสโมสรของศึกในไทยลีกนะครับ
แสดงความพร้อมต้องการให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกจบฤดูกาลในเดือนธันวาคม
เพื่อให้สโมสรเนี่ยได้รับเงินลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแบบเต็มจำนวนนะครับ
อย่างไรก็ตามครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
ได้ออกมาชี้แจงประเด็นที่หากฟุตบอลไทยลีกแข่งขันเร็วกว่ากำหนด
และหากจบฤดูกาลในเดือนธันวาคมนี้นะครับอาจส่งผลกระทบในด้านต่างๆนะครับ
เช่นนักเตะเนี่ยก็จะมีสภาพร่างกายที่เหนื่อยล้านะครับ
บางสโมสรตอนนี้ก็ไม่พร้อมนะครับที่จะทำทีมได้ทันนะครับ
ก็เป็นสาเหตุหลักๆในตอนนี้นะครับ ทั้งนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้จำลองโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ในเดือนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายนนะครับที่ฟุตบอลไทยลีกจะเว้นสำหรับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
รอบคัดเลือกโซนเอเชียและเว้นโปรแกรมให้เชียงรายยูไนเต็ด
และจะต้องจัดโปรแกรมให้เร็วขึ้นโดยเริ่มไทยลีกนัดที่ห้าในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเลยนะครับ
ครับคือถ้าสมมุติว่าลองจัดโปรแกรมแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ได้อิงจากไทยลีกนะครับ
อันนี้จัดเองนะครับ ก็จะพบว่าถ้าเกิดเริ่ม สิบสอง เนี่ยมันไม่ทัน ครับ
นะครับเราก็ร่นลงมานะครับซึ่งวันที่เร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้เนี่ย
ก็คือ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับก็จะเริ่มนัดที่ห้า
จากนั้นเตะทุกกลางสัปดาห์เลยครับในเดือนกันยายนเตะไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ สามสิบ นะครับ
แล้วเดือนถัดไปก็คือเดือนตุลาคมนะครับยังคงเตะอีกนะครับ
เตะจนถึงวันที่ สี่ เดือนตุลาคมจากนั้นครับ พักการแข่งขันให้กับ FIFA Day
ซึ่งเป็นช่วงโปรแกรมของศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับซึ่งไทยจะเจออินโดนีเซียวันที่ แปด ตุลาคม
เท่ากับว่าถ้าโปรแกรมเป็นแบบนี้นะครับ
นิชิโนจะมีเวลาเก็บตัวเพียงแค่ห้าหกเจ็ดเท่านั้น
แล้ววันที่ แปด แข่งขันฟุตบอลโลกกับอินโดนีเซีย
จากนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ

ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นโปรแกรมแบบนี้นะครับอาจจะพัก
แต่ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าสามารถยัดโปรแกรมไทยลีกไปแข่งขันในช่วงปลายเดือนได้
อาจจะต้องแบ่งเชียงรายออกเป็นสองทีมนะครับ
ต่อด้วยเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ฟุตบอลไทยลีกเนี่ยก็ต้องต้องบอกว่าต้องแข่งทุกกลางสัปดาห์เหมือนกันนะครับ
แล้วก็จะต้องเดินทางโดยทันทีเหมือนกันนะครับ
ส่วนในช่วงปลายเดือนนักเตะตัวหลักของ สโมสรเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขัน
ครับ อันนี้ก็จะเริ่ม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ
ซึ่งก็ตามโปรแกรมเดิมก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็น่าจะยิ่งไม่ได้เข้าไปอีก
เพราะตัวหลักก็อาจจะต้องถูกนำมาหมุนเวียนนะครับ ครับ
แล้วเดือนธันวาคมอันนี้จากโปรแกรมที่เราจำลองให้นะครับ
ก็คืออาจจะจบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
หรือช้าสุดก็อาจจะเป็น สามสิบ ธันวาคม
แต่เงื่อนไขก็คือเราก็จะเตะกันกลางสัปดาห์แบบนี้ไปเรื่อย
ครับก็แน่นอนครับมีผลต่อเรื่องของสภาพร่างกายอย่างแน่นอนเลยครับ
ครับทั้งนี้นะครับทางสมาคมฟุตบอลเองนะครับ
ถึงโปรแกรมการแข่งขันในรูปแบบต่างๆแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์นะครับ
จะมีการปรับลดในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ
ซึ่งน่าจะได้ทราบรายละเอียด
ก่อนที่สมาคมจะนำไปหารือกับทางสโมสรต่าง
เพื่อให้ได้ข้อสรุปในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันต่อไปนะครับ
ก็ย้ำอีกทีว่าเป็นการจำลองของทีมข่าวนะครับ

หรืออาจจะเตะตามโปรแกรมเดิมก็ได้นะครับ